คือไม่ได้อยากจะปิดนะแต่เข้าใจไหมคือเรื่องอย่างเงี้ยเขาควรจะพูดเองไงมัน
นะฮะ เหมือนเขาบอกว่าเหมือน อุ้ยนี่นี่นี่ล้วงล้วงล้วงไว้ มันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะฮะคือโดยเฉพาะเห็นเขามีความสุขอะไรที่เพื่อนเรามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยอยู่แล้ว
คือคือเราอยู่กันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วฉะนั้น
แนะนำให้รู้จักก็คือคนนั้นแหละก็คือคนนั้นแหละใช่กับความรักครั้งนี้เห็นเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่ชาคริต คือหนึ่งนะฮะ ผมรู้สึกว่าเขาโตขึ้นนะ
คือแต่ก่อนเขาจะเป็นคนแบบ คือคือเรื่องความรักเขาจริงจังตลอดอยู่แล้ว
คือเรารู้อยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้เขาจริงจังนะฮะ
คือทุกครั้งที่เขาคบใครเขาจริงจังเขาหวังถึงถึงทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลาอะไรเงี้ย
พอทุกวันนี้เขาโตขึ้นเขาเริ่มเข้าใจมุมมองความรักมากขึ้น
แต่ทุกวันนี้พอเขามีแฟนเขาก็จะบอกเราว่าเออมีแฟน
ว่าความรักครั้งนี้มันดูธรรมชาติ มัน ดูนิ่งขึ้น ก็จะเห็นนะ
น่ารักดีนะดูเป็นแบบเออเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา

มาให้ ดู ก็คือ กดรูปให้พี่ดูว่าคนนี้แฟนผมนะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยน่ารักดี คิดโอ เคนะ วัน นั้นผมโชค ดีผมกิน
ข้าวอยู่แถวสุขุม

ไม่ได้ตั้งใจจะปิดหรือจะอะไรนะแต่พวกเราไม่รู้จริงๆว่ามัน เกิดอะไรขึ้น อืม คือ เอางี้ป่ะ พวกเราเองตกใจแล้วมันจะเป็น

เงี้ยเออมันก็เออเดี๋ยวเขาบอกเขาบอก เขาบอก เดี๋ยวเขาบอก เดี๋ยวเขาบอก เดี๋ยวเขาบอกแหละครับ อย่างวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเขาบอกเขาจะ ออกมาบอกอีกที เดี๋ยวเขามาบอกอีกทีอะฮะ ดีกว่าเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าเขาชวนไปงานแต่งเราไปเนาะ โอ้โหถ้าติดงานพวกเราก็ไป ฮะจะเหลือเหรอเขาต้องไปจะ ไม่ไปเขา งอน นะฮะไปอยู่แล้วงานสำคัญนี้พวกเราต้องไปอยู่แล้วฮะ
ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าไปแล้ว

อาหารที่ว่าด้วยเรื่องแบบเรื่องลึกๆจริงๆ
ที่แบบเราไม่ค่อยมีรายการ อาหาร แบบนี้ วัฒนธรรมและการมาจนภัยกับโลกของอาหาร วัฒนธรรมการกิน

เฮ้ย เร็วๆนี้นะฮะถ้า วงดนตรีก็ สักกลิน เก้าสิบ นะครับเข้ามาแน่นอนนะฮะผมทำวงอยู่นะครับไม่ แน่นะครับอาจจะเล่นงานแต่งใครบาง ทุกสาขาเออ

โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ รบกวนขอบคุณด้วยนะคะ นะจ๊ะ
ขอต้องการข้าม้างครับ
นี่ล่ะขอต้องการข้อมูลนะครับ
ตาม่านของก้อนแบบนี้